คุณผู้ชมคะอากาศร้อนในหลายพื้นที่นะคะไม่ใช่แค่คนที่รู้สึกร้อนแล้วจะหงุดหงิด
ช้างค่ะหงุดหงิดจนทำร้ายเจ้าของบาดเจ็บแล้วสุดท้ายคือเสียชีวิต
ช้างพังแม่น้ำงามเจ้าของในอายุหกสิบปีนะคะถูกทำร้ายเสียชีวิตเลย
หลังเกิดเหตุชาวบ้านก็พยายามจะช่วยกันจับช้าง
แต่ช้างเองมันก็ตกใจก็วิ่งหนีตะเลิศไป
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์ค่ะ
นี่ค่ะชาวบ้านในหมู่บ้านหนองแคนหมู่ห้าตำบลสนามชัย
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
ช่วยกันนะคะต้อนช้างช้างพังแม่น้ำงาม

ห้าสิบสาม พยายามจะหนีไป
หลังทำร้ายเจ้าของจนเสียชีวิต
ช้างไม่ยอมให้เข้าใกล้แล้วดูอาการเหมือนยังหงุดหงิดยังหงุดหงิด
ก็อันตรายนะ ใครจะเข้าไปต้อนไปอะไร วิ่งใส่เลยแบบ

คือก่อนหน้านั้นนะคะช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงของวันนี้นะคะ
คือทางตำรวจสพสตึกจังหวัดบุรีรำได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีช้างทำร้ายเจ้าของจนเสียชีวิต
ก็เลยประสานหน่วยกู้ชีพอบตสนามชัย
และหน่วยกู้ภัยวังกรูดสตึกให้มาช่วยกันตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นฝ่ายน้ำของหมู่บ้านค่ะ
พบศพในชาติโมกหอมอายุหกสิบปี
เป็นชาวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นอนหงายเสียชีวิตอยู่นะคะ
และตามลำตัวโดนกระทืบแขนขาหัก
ร่างกายบอบช้ำไปทั่วร่าง
เพราะว่าช้างทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
ครอบครัวมาที่จุดเกิดเหตุก็ร้องไห้เสียใจนะคะ

บอกแล้วว่าเสีย
คือภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ

บอกว่ามันเหมือนหมองูตายเพราะงู
หมอช้างตายเพราะช้าง

ทุกวันสามีพยายามทำความรู้จักทำความคุ้นเคย
พาไปอาบน้ำในลำห้วยเป็นประจำ
วันนี้สามีก็นำช้างออกจากบ้านตั้งแต่สิบโมง
มารู้ข่าวจากชาวบ้านว่าสามีถูกช้างทำร้าย
แต่ยังไม่รู้สาเหตุเพราะว่าไม่ค่อยรู้จัก
นิสัยช้างแบบเท่าไหร่นัก
เพราะว่าเพิ่งซื้อมาเดือนกว่าเอง
ก็เลยคาดแบบนี้ค่ะสงสัยอากาศร้อน
ช้างเชือกนี้ก็เลยหงุดหงิดนะคะ มันอาจจะช้างอาจจะหงุดหงิดเปล่า
บ่ฮู้ล่ะบ่ทันฮู้นิสัยมันแหม่จ้ะจ้ะกำลังมาใหม่แล้วก็เลยบ่ทัน พูดล่ะมัน วันนี้ตอนนี้ไปไสบัดฮู้บ่ ล่ามไว้
บ่ทันได้ลามหมู่เพิ่นไปเอาอยู่ ฮ้อนฮ้อนจนนี่แหละ เพิ่นไปเอา ช้าง มันอาจจะช้างอาจจะหงุดหงิดเปล่า ก็ก็สิอาจหงุดหงิดแน่ล่ะเพราะว่าเขาท้อง

ก็ในลักษณะที่ว่าซื้อมาขายไปนะคะ
เชือกนี้อย่างที่บอกไปว่าเพิ่งซื้อมาได้ไม่นาน

หลังจากนี้คงต้องขาย
คงต้องขายต่อไปอีกทอดนึงเพราะว่าก็ไม่รู้ไม่มีใครเลี้ยงแล้ว
เพราะว่าพ่อจริงปกติจะเป็นคนเลี้ยงใช่ไหมคะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านค่ะนายสุจัยอายุห้าสิบหก
บอกว่าอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สองร้อยเมตรเอง
ตอนแรกเห็นช้างจับหลานเจ้าของช้างสะบัดตกน้ำไปก่อนค่ะ

หลานแขนหักเลยน้องคิงแล้ววิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือในหมู่บ้าน
หลังจากนั้นเนี่ยผู้ตายไปพยายามควบคุมช้างต่อนะคะ
ก็เลยโดนช้างทำร้ายจนเสียชีวิต
ก็เลยมองว่าเอ๊ะหรือว่าช้างเชือกนี้เคยทำร้ายคนมาก่อนหรือเปล่า
การไล่ต้อนไล่จับเนี่ยมันยากมากค่ะ
เพราะว่าช้างเชือกนี้ยังคลุมคลั่งแล้ววิ่งไปตามลำห้วย
เจ้าหน้าที่บอกว่าสงสัยน่าจะนิสัยส่วนส่วนตัวนิสัยของช้างเชือกนี้

ก็เนี่ยไปโค้นต้นไม้ตามทางอะไรไปเรื่อย
ชาวบ้านควานช้างห้าสิบกว่าคนนะคะที่รวมตัวช่วยกันต้อนอะ

พยายามจะต้อนให้อยู่ในพื้นที่จำกัด

เจ้าหน้าที่ยิงยาสลบ
ก็ต้องยิงในปริมาณที่พอเหมาะด้วยนะ
เพราะต้องระวังลูกในท้องอายุคันห้าเดือน

ใช่โอ้โหนี่นะคะ
สุดท้ายพอยาสลบออกฤทธิ์
ควานช้างก็ควบคุมได้สำเร็จ

พาขึ้นรถไปส่งบ้านเจ้าของควานช้างที่จังหวัดสุรินทร์
ในอำเภอสตึกค่ะ ในอำเภอกันวลิน
ก็บอกว่าต้องเตือนนะช่วงนี้อากาศร้อนจัดจริง
เตือนควานช้างเจ้าของช้างต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่ารักษณะแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะคะ